ข่าวต่อไปนี้มาเช็ครอยยิ้มกันหน่อยไล่มาจากฝั่ง
นี้เลยค่ะ ฝั่งคุณพลอยไล่มา ยิ้มหวาน แจ๊คก็ยิ้มหวาน อุ้ยเศรษฐีนี โอ้ถูกลอตเตอรี่
เชอรี่ก็ยิ้มแห้งๆแล้วกันแต่บอกเลยว่าเมื่อวานนี้เก็บตกคุณผู้ชมค่ะคนบันเทิงดวงเฮงเรียกได้ว่าค่อนวงการ งวดนี้บอกเลยว่าถูกกันเยอะมากนะคะ โอ้โห
บอกเลยว่าคนที่ดวงดีที่สุดยกให้เลยคนนี้
นักแสดงจิตอาสานะคะพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
สี่ใบค่ะคุณผู้ชม
พี่บินเนี่ยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือเลขศูนย์ห้านี้นะคะ
เอาเลขมาจากไหนพี่บินบอกว่าคือเลขที่ตรงกับปีเกิดของเขาเอง
เพราะว่าตอนนี้นะคะพี่บินเนี่ยกำลังเรียรายเงินสร้างโบสถ์ที่วัดเขาพระทองที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ
ไปฟังเสียงคนโชคดีคนนี้กันหน่อยค่ะ
ขออนุโมทนาบุญถวายให้วัดไปทั้งหมด ไม่เอาไว้เลยนะครับ
เป็นเงินเท่าไหร่นะพี่ ห้าสิบสี่
ใบก็เป็นเงินเท่ากับหนึ่งแสน
ยินดีด้วยนะคะร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ
ส่วนคนนี้บอกเลยว่ายิ้มกว้างยิ้มไม่หุบดิฉันดีใจด้วยจริง
เพราะว่างวดที่แล้วแม่สุเจ็บมาเยอะ
มางวดนี้เฮงแบบไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะสำหรับพี่สุนารีราชสีมานะคะดีใจด้วย
ขวัญใจบันเทิงไทยรัฐจริงงวดที่ผ่านมาคือแม่ฟาดมากจริงคุณผู้ชมค่ะ
กวาดรางวัลที่ห้านะสามใบแล้วก็ยังมีรางวัลเลขหน้าอีกสี่ใบ
ยังไม่พอมีรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกสิบสาม
รวมเท่าไหร่ทั้งหมดทั้งมวลคุณไม่ต้องคิดดิฉันคิดมาให้แล้ว
คำนวณมาแล้วหนึ่งแสนสองพันบาท
ก็ที่แม่บอกเรานั่นแหละเลขนู่นนั่นนี่ญาติเยอะแก
ยิ้มหน้าบานแน่นอนนะคะยินดีด้วยนะคะที่สู่ในที่สุดก็มีวันของเรา
เชื่อว่าแฟนน่าจะยิ้มไปตามกันกับพี่สุเหมือนกันนะ

ใช่เอามาต่อกันที่พี่ตายอรไทยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ปกติเนี่ยพี่ตายเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยแต่เมื่อวานนี้ค่ะถูกลอตเตอรี่ค่ะถูกเลขท้ายสองตัว

ห้าศูนย์เพียบเลย มีใบเดียวมีใบเดียว ศูนย์ห้ามีใบเดียวศูนย์ห้ามีใบเดียว

คิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเออแต่ว่าใบเดียวก็ถือว่าเป็นโชคของเขาดีใจด้วย
โอ้โหเห็นแล้วก็แบบดีใจแทนกรี๊ดซะแบบหูหูแทบ
ถูกต้องนะคุณผู้ชมไปดูอีกคนนึงค่ะคนนี้ก็พอยิ้มออกพอหอมปากหอมคอเจ้าประจำเจ้าเดิมของเรา

คำสร้อยจ้ะโพสต์มาแล้วหลายงวดนะคะแต่งวดนี้เนี่ยถูกรางวัลเลข สามตัวหน้าอ่าสามใบ
รับทรัพย์ไปกรุบหนึ่งหมื่นสอง

ไม่ได้ถามเขาใช่ไหม ไม่ได้ถามแต่ก็เยอะอยู่
ปิดท้ายคุณผู้ชมนะคะมาดูเปิดหน้านะคะเศรษฐีดวงเห็งคนใหม่ค่ะ
นั่นก็คือพี่บุ๊กดานุพรค่ะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าใบค่ะ
เลขเด็ดก็มาจากทะเบียนรถป้ายแดงที่เพิ่งซื้อเนี่ยคุณผู้ชม
ภาพนี้พี่กบสุวนันนะคะภรรยาเป็นคนโพสต์เองค่ะ
พร้อมกับเข็มแคปชั่นบอกว่าช่วยดีใจกับคุณเขาหน่อยนานจะถูกสักทีนะคะ
ส่วนทางคุณแม่นั้นสองมือทำงานวนไปค่ะเออว่าไปเด้อคุณผู้ชมค่ะ
ไม่น่าเชื่อเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเล่นลอตเตอรี่ด้วยเหมือนกันสำหรับพี่อุ๊บนะ
คือตอนนี้มันเหมือนเป็นแบบกิจกรรมนะคะชูจิตใจนะคะสิบห้าวันมาทีนึง

ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เราขอพลอยได้พลอยถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่คะ
กรุบกริบนิดหน่อย เยอะอยู่ก็ทำบุญบ้างอะไรบ้างเนาะ
บ้างเดี๋ยวแบ่งให้น้องด้วยกินขนมด้วยกันอะไรอย่างนี้
พูดแล้วนะ หน้าจอเลยนะ